แต่ว่าต้องบอกเลยว่าโปรโมทหนังเขาเนี่ยรอบนี้พิเศษจริง
เพราะมันไม่ได้มีแค่ภาษาไทยภาคกลางอย่างเดียว
ไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเป็นภาษาไทยภาคอะไรค่ะ เบิดโลกนี่ผมย่านแต่เมียผู้เดียวเท่านั้น ขั้นสั้นสิแต่ไม่ให้หมูเบิง ที่เป็นไงกูจับเอียนหลาย เศร้าทำไม นักมายากลอย่างพวกโตก็คือโจร พวกเขาอยากได้
นี่เฮาอยากให้พวกโตไปลอยมาให้ แมนหายก็บักเสี่ยงเมียง
คิดว่าพวกกูสิเหลือนะมึงสมเหรอ ถึกแล้วค่ะคุณผู้ชมภาษาอีสานจ้า

ฟังไม่ผิดค่ะนี่เป็นเสียงภาคสำเนียงอีสานค่ะ
เธอต้องภาคภาษาใต้ให้ฉันฟังนิดนึง
นิดนึงจริงนิดนึงนิดนึง พูดไม่ได้เลยอะ
แรงไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้
เอาไปค่ะเป็นอีสานก่อนเขาบอกว่าเสียงภาคอีสานชัดเป๊ะ
สหมงคลฟิล์มตั้งใจทำขึ้นนะฮะเอาใจคอหนังไทยสายเลือดอีสานเขาบอกว่า
ให้ได้ม่วนกันหลายนะคะกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้
เวอร์ชันเสียงภาคฉบับแบบอีสานแท้ตลอดทั้งเรื่อง
แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยด้วยเออจริง
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับการเปิดเผย
จากประชาสัมพันธ์ของค่ายหนังดัง
ถึงที่มาของโปรเจกต์ดังกล่าวค่ะว่า
หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับจากตัวอย่างภาพยนตร์
แฟนหนังโอ้โหติดตามกันถล่มทลายเลยทีเดียว

ด้วยการประเดิมภาคเสียงภาษาไทยสำเนียงอีสาน

แล้วก็จะลงโรงฉายเฉพาะบางโรงภาพยนตร์
ในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ

เลือกโรงหนังได้ใครอยากดูเสียงภาคอีสาน
ว่างแล้วก็ไปซื้อตัวน้ำกันเด้อ
คุณเชิญชวนภาษาใต้แหล่งใต้สิ

นี่ไงสาวใต้ไงน่ารักสาวสวยคมไง
หวังว่าจะมีภาคเสียงภาคอื่นบ้างคุณผู้ชมให้ครบทุกภาคไปเลยน่ารักดีเนาะทางภาคใต้
ภาคอีสานภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือเอาให้ครบเลยจะได้ไปดูกันสนุก